คุณผู้ชมคะในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ
หลายพื้นที่ในกรุงเทพหานคร
ก็ได้มีการประดับประดาษตกแต่งสวยงาม
เพื่อที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันนะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการท่องเที่ยวกันหน่อย
ติดตามการรายงานจากคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ซันตาคอสขนาดมหึมากว่า สิบ เมตร
ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ทักทายผู้คนที่เดินผ่านไปมา

สื่อถึงการเดินทางสู่ปีแห่งความสุข สองพันสิบเก้า

แห่งการเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขใจกลางกรุงค่ะ
ตื่นตาตื่นใจกับบอลลูนสไลเดอร์รูปซันตาคลอสขนาดยักษ์
ให้ทุกคนมากระโดดโลดเต้นเล่นสไลเดอร์
เสมือนอยู่ในอ้อมกอดของลุงซันต้า
จากนั้นไปแวะบ้านลุงซันตาคอร์ส

ให้แต่งตัวเป็นครอบครัวซันต้า

ลุงซันต้าก็เตรียมตู้ปรายศนีย์ไว้บริการด้วย

นั่นก็คือหิมะสีขาวโปรยปรายใจกลางกรุง

อุโมงต้นคริสต์มาสที่จำลองหิมะตก
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ให้ความรู้สึกเหมือนได้สัมผัสหิมะอย่างใกล้ชิด

แสงไฟระยิบระยับของต้นคริสต์มัสยักษ์

เป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตที่โด่งดังไปทั่วโลก
โดยปีนี้ได้นำต้นคริสต์มัสน้อยใหญ่ หก ต้น
มาอยู่ท่ามกลางซันตาคลอสกวางเลนเดีย

ที่ได้แรงบันดาลใจจากศิลปินระดับโลก
ชาวอาเจนติน่าฮาวิเยกอนซาเลสบรูโกส

มาสร้างบรรยากาศราวกับดินแดนในเทพนิยายค่ะ

ที่สาส่องไปยังอาคารแมคโนเลีย ราชดำริบูรวาส
นำเสนอความงดงามของกรุงเทพมหานคร

เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่
เทศกาลส่งความสุขช่วงท้ายปีนี้

ของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
กรุงเทพมหานครถือเป็นจุดหมายปลายทาง
ที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเดินทางมาเข้าดาวน์

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทท
ประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เดินทางเข้าไทยวันละหนึ่งแสนคน
ส่วนคนไทยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร

มีเม็ดเงินสะพัด หนึ่งพัน ล้านบาท

ที่เขาเรียกว่ารวมพลังกันอย่างเต็มที่
ในการที่จะสร้างความคึกคักในช่วงปลายปีทั้งนี้
เพื่อให้ประเทศไทยรวมทั้งกรุงเทพมหานครของเรานั้นเนี่ยนะครับ
เป็นจุดมุ่งหมายนะครับสำหรับเรื่องการเคาน์ดาวน์ของโลก

อยากจะให้คนเข้ามาเที่ยวในช่วงปลายปีนี้อยู่แล้วนะครับ
เข้ามาก็จับจ่ายใช้สอยกัน ดื่มนะครับ

หรือการบางคนอาจจะชอบไปเขา

หรือริมแม่น้ำหรือตามสีสันดังกล่าว
ในช่วงใจกลางเทพมนาคมต่างเหล่านี้
ผมคิดว่ามันเป็นจุดสำคัญ
ทททยังส่งเสริมการกระจายตัวนักท่องเที่ยว

ให้ออกไปท่องเที่ยวเมืองรองมากขึ้น

ที่ไม่ได้อยู่ในแผนที่การเข้าดาวน์

ตามนโยบายของรัฐบาล กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน